มาพบกันในข่าวบันเทิงเช้านี้นะคะ

อยากให้พี่มิ้วรู้สึกว่าเนี่ยคิดถึง

แต่เมื่อวานน้องพลอยก็ขาวสวยก็ดีโอเค

สวัสดีค่ะไม่ใช่ลาค่ะ สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะเจอเชอรี่กลับมาแล้ว

หายไปนานกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวจะหายไปจริง
กลับมาจิกกัดกับพี่มิ้วแล้วสนุก

วยพรก็อวยพรผิดวันอวยพรตั้งแต่เมื่อวาน

ก่อนที่ชะนังจะโมโหไปมากกว่านี้
มาเข้าข่าวแรกกันหล่อนดีกว่านะคะ

ได้นำเพื่อนศิลปินตลกค่ะมอบเงินช่วยเหลือ
จากรายได้การจัดคอนเสิร์ตการกุศล

เมื่อเย็นวานนี้นะคะถั่วแระเชิญยิ้มนายกสมาคมศิลปินตลกนำทีม
เพื่อนตลกภายในสมาคมค่ะพร้อมมอบเงินช่วยเหลือจากราย

นี่เองได้เงินมาเป็นจำนวน สี่แสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ
เพียรเกรดวิทย์ลูกชายของคุณดอนจมูกบาน

ศิลปินตลกอาวุโสที่ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็งตับค่ะ
รักษาตัวอยู่นะคะตอนนี้ที่โรงพยาบาลบางพลี

เงินที่ได้มาทั้งหมดนี้นะคะทางสมาคมตลก
ไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
ทั้งนี้ค่ะถั่วแระเชิญยิ้มก็เป็นตัวแทนกล่าวขอบ

แล้วก็ครอบครัวด้วยที่แฟนเพลง
หรือว่าแฟนคลับต่างแฟนรายการ
ตลกนะคะมีน้ำใจให้การช่วยเหลือ
ส่วนเงินที่ได้มาก็มอบให้กับครอบครัว

ก็คุณดอนเขาเข้ารักษามาเป็นระยะเวลานานแล้ว
ซึ่งปัจจุบันมีการผ่อนจ่ายอยู่เรื่อย
แล้วก็จะ ขอเข้าไป เจรจา กับทางโรงพยาบาลด้วย รันการแสดงก็ ขอกราบขอบคุณ
ว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปจ่ายให้
แล้วก็เป็นทุนสำหรับการดำรงชีวิตต่อไปด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันที่ลูกชายของคุณดอนจมูกบาน
บอกว่านำเงินส่วนตัวจำนวน

สลับกับอาหารให้ทางสายางค่ะ

ควบคุมเรื่องภาวะโรคแทรกซ้อนอยู่นั่นเองค่ะ
เชื่อนะคะว่าได้กำลังใจดีๆจากเพื่อนๆศิลปินสมาคมสมาคม
ตลกนะคะเชื่อว่ากำลังใจดีแบบนี้
ทำให้คุณดอนนั้นสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น

ไม่ได้เป็นสมาชิกในสมาคมตลก

แล้วก็ทางครอบครัวก็ออกมาขอบคุณด้วยนะคะ
ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกความช่วยเหลือที่ส่งไป
นี่แหละก็ช่วยกันในครอบครัวเดียวกัน
วงการเดียวกันวงการตลกวงการบันเทิงนะคะ